ดูความคืบหน้าคดีหวย สามสิบ ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยยังไม่จบนะคะ
คดีนี้แตกย่อยเป็นหลายประเด็นหลายคดี แต่ว่าเรามาดูในส่วนของคดีที่ครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินเป็นผู้ต้องหากันก่อนนะคะ
ที่สุดแล้ววันนี้ค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้แถลงนะคะ สั่งคืนสำนวนคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทให้กองปราบส่งต่อให้กับปปช.ถามว่าทำไม
เพราะว่าอายการบอกแบบนี้บอกว่าหลังจากที่พิจารณาแล้วเห็นว่า
พฤติกรรมของครูปรีชาแล้วก็เจ๊บ้าบินเนี่ย
เกี่ยวพันธดีทุจริตของอดีตผู้การกาญจนบุรี

ก็เลยต้องส่งสำนวนไปให้ปปชดูแลต่อ
วันนี้นำแถลงข่าว
โดยนายพิทักษ์อบสุวรรณอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา

ก็ร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้า
คดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่จังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากที่ได้รับสำนวนคดีอาญามาจากกองบังคับการปราบราม
โดยเป็นคดีระหว่างร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือว่าหมวดจรูน
เป็นผู้กล่าวหานายปรีชาไคร่ครวนหรือว่าครูปรีชา
และนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
ในความผิดร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน
และแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ
และแจ้งเพื่อจะแกล้งให้บุคคลต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
เรื่องนี้ค่ะสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า
นอกจากครูปรีชาและเจ๊บ้าบินจะตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้แล้ว
ทั้งสองคนยังตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดี
ให้การสนับสนุนพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ฐานกระทำผิดละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ก็คือผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเอง
ซึ่งคณะทำงานก็เห็นว่าสองคดีดังกล่าวนั้นมีความเกี่ยวพันกันนะครับ
เมื่อพิจารณาแล้วตามข้อกฎหมายสำนวนอยู่ในอำนาจของปปช.
คณะทำงานอายการจึงมีความเห็นให้คืนสำนวน
การสอบสวนกลับไปที่กองปราบทำสำนวนตามอำนาจหน้าที่
และทางคณะทำงานอายการก็ทำหนังสือถึงสารอาญา
ขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาตามกฎหมายไปแล้ว
ซึ่งทางอัยการได้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องหาครับ ทางคณะทำงานเนี่ยก็เห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขังผู้ต้องหาไว้นะครับ ก็ขอปล่อยตัวคืนสำนวนนะครับ

ไม่ใช่ยุติการดำเนินคดีคนละเรื่องนะครับ ชัดเจนนะคะว่าไม่ใช่เป็นการยุติการดำเนินคดี

เพื่อให้กองปราบส่งต่อไปที่ปปช.
เนื่องจากว่าคนที่มาเกี่ยวข้องก็คืออดีตผู้การกาญจนบุรีเนี่ย

เพราะฉะนั้นขอบเขตอำนาจหน้าที่ก็เลยตกไปอยู่ที่ปปช.
แล้วถามต่อว่าลักษณะแบบนี้ที่ออกมาแถลงข่าว
เป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดชี้แจงต่อนะครับบอกว่า
ไม่ใช่เป็นมวยล้มต้มคนดู
ผู้ต้องหาเองก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะ
ความผิดที่ถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ

แต่เนื่องจากพิจารณาสำนวนในส่วนของปปชพบว่า
มีความเกี่ยวเนื่องกับที่มีข้าราชการตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา
ก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๕๒

ก็คือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนั่นเองค่ะ